คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
ตำรวจเมืองกระบี่ไล่ล่าโจรขโมยรถจักรยานยนต์

แม่เจ้าของกำลังดูว่ารถจักรยานยนต์หายไปไหน
เจอคนร้ายขี่ซ้อนสามกันมา

หน้าเธอเลยเธอบอกนั่นมันรถของเธอ
ตำรวจก็เลยปฏิบัติการไล่ล่าคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะนี่คือปฏิบัติการในการไล่ล่าดูคลิปกันหน่อย
ต้องไปถามเนี่ยพี่ตามนี้เลยค่ะ มากพี่พอมันจังหวะมันมืดแล้วมันก็เป็นระหว่างป้ายพอดี แต่ว่าเขาร้านข้าวต้มมันไปนั่งกินข้าวร้านข้าวต้ม ใช่ เขาเห็น เออต้องไปถามเนี่ยพี่ตามนี้เลยค่ะปุ๊บหนูก็วิ่งหนูก็เอาอะไรเนี่ยมันไม่ใช่แล้วแล้วอย่างนี้หนูวิ่งวิ่งเลยหนูวิ่งตามไม่ทันแล้วพี่หนูก็เลยบอกแฟนเออเใช่มันบังป้าย อ๋อนั่งกินข้าวร้านข้าวต้ม เห็นพี่เห็นน้อง ลองถาม นี่ยแฟนหนูไปแล้วค่ะ นี่แหละฮะผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับก็
เข้าแจ้งความกับทางด้านของตำรวจนะฮะ
ก็บอกว่าถูกขโมยรถจักรยานยนต์

คนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบ ปีนะครับสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
เดินมาที่รถซึ่งจอดอยู่ติดกับป้ายร้าน
คนร้ายรายนี้ขึ้นคร่อมขี่รถจักรยานยนต์ออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ
จังหวะนั้นเจ้าของรถหันมาเห็นพอดิบพอดี
พยายามวิ่งออกไปไล่จับด้วยตัวเอง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที
ที่ผ่านมานะครับของวันที่สี่กุมภาพันธ์นะฮะ
ก็เมื่อคืนนี้เองนะครับตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งกระบี่

คนที่ถูกขโมยรถจักรยานยนต์ไปเป็นผู้หญิง
นางสาวเกรดกระหนกมนทองหลางอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นเจ้าของร้านมามิบาถนนมหาบราช
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
มีคนร้ายก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของเธอไป
กไก่ชกชห้าห้าหกหกกระบี่นะฮะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนนะครับ
โดยแฟนนุ่มของเธอกำลังขับรถ

ไปทางถนนจุธามาศตำบลปากน้ำนะครับ

ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองกระบี่
ให้ช่วยกันสกัดจับอีกทางหนึ่ง
ติดตามคนร้ายมาให้ได้นะครับ
ต่อมาตำรวจรับแจ้งจากเจ้าของรถ
ว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
ไปล้มอยู่ริมถนนจุธามาศ
แล้วก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าข้างทาง
ตำรวจจึงระดมกำลังร่วมกว่าสิบนายนะครับ

กระจายกำลังกันออกค้นหา

จากพื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าโปร่ง
ซึ่งคาดว่าคนร้ายจะสามารถวิ่งหนีออกไปได้หลายเส้นทาง
ว่าคนร้ายน่าจะวิ่งหนีหายไปนะฮะ
เมื่อตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็พบภาพคนร้ายเป็นชายนะครับ
เสื้อยืดคอกลมสีดำไว้ข้างในนะครับ
แล้วก็สวมเสื้อเชิดผ้ายีนแขนยาว
ทับไว้อีกทีหนึ่งกางเกงขายาวสีดำนะครับ
แล้วก็เห็นพฤติกรรมในการก่อเหตุ
อย่างที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
เจ้าของรถจักรยานยนต์คุณเกรดกนกเล่าให้ฟัง

จะขี่รถกลับมาจากการไปทำธุระข้างนอกนี่เอง

เสียบกุญแจไว้เดินเข้ามาในร้านไม่ถึงสองนาที
แต่คนร้ายมันไวมากเลยคุณนะ

แล้วก็เอาจักรยานยนต์ไปทันที

ดูสิคุณเกดกระหนกเนี่ยใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
ก็ยังอยู่หน้าร้านอยู่เลยนะคุณ
เห็นเลยเห็นกับตาเลยว่าคนร้ายมาขโมยรถจักรยานยนต์
พยายามวิ่งไล่ตามให้แฟนหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ตามไป

ทีนี้ก็ต้องขอฝีมือจากตำรวจ
ในการช่วยจับกลุ่มคนร้าย

เพราะว่าล้มอยู่ข้างป่าก็ตำรวจยึดจักรยานยนต์
แล้วก็เอามาตรวจสอบแล้วก็เตรียมคืนให้ผู้เสียหาย
แต่ทีนี้ก็ต้องจับกลุ่มให้ได้เพราะกลัวคนร้าย
จะไปก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ